เดี๋ยวผมจะพาไปดูนี่เรื่องของการประกวดร้องเพลงกันหน่อย
ใครที่อยากจะเป็นนักลงนักร้องให้ยกมือขึ้น

ที่นี่เขามีการประกวดประชันเสียงจริง
ที่จังหวัดกระบีไปดูภาพบรรยากาศกันก่อนแล้วครับ
โอ้โหเชียร์กันยิ่งกว่าเชียร์มวย

ไม่รู้ว่าพูดว่าร้องผิดหรือว่าร่องฮิต

เออประมาณนั้นนะครับนี่เป็นภาพบรรยากาศการแข่งขัน
เสียงร้องของไก่แจ้แข้งดำครั้งที่หนึ่งนะครับ
ที่สนามแข่งขันบ้านโคกเจียกจังหวัดกระบี่
ก็จัดโดยชมรมผู้อนุรักษ์พันธุ์ไก่แจ้ไทยพันธุ์ต่อปลายพระยานะครับ
งานนี้ก็มีประชาชนเด็กเยาวชนผู้ที่ชอบไก่แจ้เนี่ย
นำไก่แจ้เข้ามาร่วมแข่งขันในครั้งนี้กว่า

วิธีการแข่งขันเป็นยังไงนี่เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
เจ้าของไก่เขาก็จะต้องนำไก่ไปผูกเชือก
เอาไว้ที่ขานะให้ยืนอยู่บนราวตามภาพแบบนี้
ตามหมายเลขเลยที่ลงทะเบียนเอาไว้เลขหนึ่งเลขสองเลขสามเลขสี่

จากนั้นจะแข่งกันจำนวนสี่ยก

เออเนี่ยเอาแบบขันใส่น้ำใช่ไหม

อ๋อเหมือนสมัยก่อน ถูกต้องครับ
ขันเนี่ยก็จะเจาะรูเอาไว้นะครับให้ลอยอยู่ข้างบนโหล
พอน้ำมันเข้าไปเต็มขันมันก็จะล่วงหล่นจุ้มลงมา

พอครบสี่ยกก็จะมานับจำนวนเสียงที่
ไก่ขันออกมาได้แต่ละครั้ง
ไก่ตัวไหนขันได้เยอะที่สุด
ชนะไปเลย แต่ถ้าเกิดว่าคะแนนมันเท่ากัน โอ้

เหมือนกับฟุตบอลเลย เพลย์ออฟ เอามาเพลย์ออฟกันก็คือมาเจอกันแบบตัวต่อตัว สู้กันแบบหนึ่งยกเพื่อตัดสินอะไรแบบนี้ ผู้ชนะนะครับก็จะได้รับเงินรางวัลพร้อมกับ ค่ะ ค่ะ
ประกาศนียบัตรเชิดชูเกียรติอีกด้วยนะครับ
ก็ไก่มันขันไงเผลอนี่เผลอได้ออกอัลบั้มนะ
อัลบั้มพี่แจ้ทองคำ อันนั้นพี่ไก่พี่แจ้เดนุพรใช่ไหม เอ้านี่แหละครับงานนี้ก็มีท่าน
นายกอบตปลายพระยาจังหวัดกระบีก็เปิดเผยว่าการจัดการแข่งขันในครั้งนี้นอกจากจะเป็นกา
ส่งเสริมให้มีการทำกิจกรรมเป็นการอนุรักษ์พันธุ์ไก่แจ้พื้นเมืองแล้วยังเป็นการ
ตรกรผู้เพาะพันธุ์ไก่แจ้เนี่ยมีความกระตือรือร้นในการพัฒนาสายพันธุ์อีกด้วยนะครับ
เป็นไงล่ะชมหน้าของผู้ชนะ ได้ประกาศนียบัตรกลับบ้านไปด้วยนะเดี๋ยวต้องไปฝึกลูกคอก่อน